เรามาตามความคืบหน้าทั้งเรื่องของอาการและการช่วยเหลือเจ้าพลายชมพู
เจ้าพลายชมพูก็คือช้างป่าที่ตกลงไปในคลองชมพูที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
ชาวบ้านแถวนั้นตั้งชื่อให้คุณเขียนมาสอน
พลายชมพูก็แล้วกันเพราะว่าตัวผู้นะครับเป็นช้างป่าเพศผู้
หรือว่าช้างศรีดอช้างศรีดอก็คือช้างตัวผู้ที่งาสั้นงากุดงาไม่สมบูรณ์
ภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นคือภาพตอนที่ช่วยขึ้นมาเพราะว่ามันเจอกระแสน้ำป่าพัดตกคลองชมพูนะฮะ

ใช่ค่ะต้องใช้เชือกผูกเชือกคล้องเนี่ยค่ะสามสิบสามชั่วโมง
คือถูกน้ำป่าซัดไปตั้งแต่ สิบหก ตุลาคม พอ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยชาวบ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วย
แล้วกว่าจะช่วยขึ้นมาได้เนี่ยค่ะอย่างที่เห็น
คือสภาพเป็นแบบนี้เพราะทั้งอ่อนเพลียนะครับทั้งหมดแรงตอนที่อยู่ในน้ำนานสามสิบกว่าชั่วโมง
แล้วขาหลังสองข้างมันหักคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ช่วยขึ้นมาได้ก็พักอยู่ตรงบริเวณพื้นที่ริมคลองนั่นแหละ เดี๋ยวต้องเอาไปส่งต่อที่โรงพยาบาลช้าง
แต่ทีนี้วันนี้ที่จะพาไปเนี่ย แน่นอนว่าช้างป่าตัวนี้อายุ สิบถึงสิบสอง ปีนะฮะ
ต้องใช้รถบรรทุกบรรทุกไป โอ้โหคือตัวใหญ่น้ำหนักเยอะนะ
ใช่ต้องให้น้ำเกลือด้วยนะ ครับ การเคลื่อนย้ายก็ลำบาก
รถบรรทุกมาถึงที่เนี่ยก็เข้าไปไม่ถึงตรงจุดที่ช้างนอนพักตรงนั้นนะครับ
เพราะว่า ดินโครนเลนทั้งนั้นเข้ามาเดี๋ยวติดลมอีก

ก็ต้องหาวิธีในการที่จะเอาช้างไปที่รถบรรทุก
ขาหลังสองข้างมันก็หักมันก็พยุงตัวเองที่น้ำหนักเยอะขึ้นไม่ได้
ต้องใช้เชือกมัดแล้วเอารถแบ็คโฮมาดึงขึ้นไปแบบเนี้ย น่าสงสารเนี่ยค่ะ
เนี่ยฮะ จุดที่มันอยู่นะกับรถบรรทุกที่มารอรับคุณเขมสอน
สี่ร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรรู้ไหมใช้เวลากี่ชั่วโมงกว่าจะพาไปถึงรถ โอ้โห
กี่ชั่วโมงคะ อืม สี่ชั่วโมง ชาวบ้านที่มาดูมาลุ้นเนี่ย
นับก้าวมาเลยนะมันเดินได้สองขาหน้าเนี่ย มันใช้เวลาในการก้าวแต่ละก้าวด้วยความเจ็บปวดความอ่อนเพลียของมันเนี่ย
สามนาทีหนึ่งเก้า คือชาวบ้านเนี่ยก็ไปให้กำลังใจ อ่า
ไปให้กำลังใจช้างด้วยไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่จากสำนักอนุรักษ์ป่าไม้ที่ สิบเอ็ด ทีมสัตวแพทย์สถาบันโคจบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง
คือไปลุ้นอยากจะให้ภารกิจนี้สำเร็จ สี่ร้อย เมตร สี่ ชั่วโมงเนี่ยคือใช้เวลานานมาก
คุณภาคภูมิกว่าจะขยับได้ทีละนิดนะคะ ทั้งพักทั้งหยุดทีนี้พอชาวบ้านเห็นมันก้าวได้ก้าวหนึ่งก็เฮ้
ปรบมือเจ้าหน้าที่ก็ต้องอย่าส่งเสียงอย่าปรบมืออย่าไปเฮคือรู้ว่าให้กำลังใจ
ค่ะ เดี๋ยวมันจะตกใจมันจะตื่นไปกันใหญ่นะครับก็เอาเป็นว่าสี่ชั่วโมงกว่าจะขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณภาคภูมิ ก็ต้องพาไปรักษาที่โรงพยาบาลช้างที่จังหวัดลำปางอะนะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ทางนายสัตวแพทย์ ที่ดูอาการของเจ้าพลายชมพูบอกว่า
โอกาสรอดอยู่แค่ห้าสิบห้าสิบอยู่เหมือนกัน
เพราะมันอ่อนเพลียมากแล้วขาหลังสองข้างหัก
นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เปิดเผยว่าการขนย้ายช้าง
ต้องใช้เวลาเพราะว่าตัวใหญ่แล้วก็บาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ให้เคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดได้

แต่เจ้าหน้าที่ของอุทยานอนุญาตให้เคลื่อนย้ายออกจากจังหวัดได้

เนื่องจากสัตวแพทย์ประเมินสุขภาพของมันแล้ว

ก็พาไปสถาบันโฆษบาลแห่งชาติที่จังหวัดลำปาง

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาให้กำลังใจด้วย